ความคืบหน้าเรื่องของคดีที่ทางด้านของท่านพลตำรวจเอกสร่างบุญนาคนะฮะ
ก็ไปกระโดดภายในห้างก็ทำให้เสียชีวิตนะ
แล้วก็ลูกชายออกมาบอกล่าสุดว่าพ่อเนี่ย
บ่นกับเรื่องของการผลักดันกฎหมายการขนส่งหลายครั้ง
เคยพูดให้กับคนในครอบครัวได้ทราบกันด้วยนะฮะ
แล้วก็แบบเป็นเหตุทำให้ก่อเหตุนี้ขึ้นมานะครับ
ส่วนเรื่องของการชนสูตรศพนั้นคาดว่าจะรู้ผลภายใน สามสิบ วันครับ
พันธุ์ตำรวจโทเหมจักรบุญนาคครับ
สารวัตรปราบรามสถานีตำรวจนครบานดินแดงก็เป็นบุตรชายคนเล็กนะฮะ
พร้อมด้วยญาติญาติเนี่ยเดินทางเข้าไปติดต่อขอรับศพนะฮะ
ทางด้านของพลตำรวจเอกสร่างบุญนาคอดีตรองอธิบดีกรมตำรวจ
ที่เสียชีวิตจากการกระโดดลงมาจากชั้นเจ็ดของห้างแถวนนทบุรี
เพื่อไปรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปครับ
พร้อมยืนยันบอกว่าไม่ติดใจเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตของบีดา
ยอมรับที่ผ่านมาเนี่ยบีดาก็มีความเครียด
เกี่ยวกับเรื่องของการผลักดันระบบขนส่งมวลชนมาเกือบสามสิบปี
แล้วเคยบ่นเรื่องดังกล่าวในหลายครั้ง
แต่ไม่คิดเลยว่าบีดานั้นจะตัดสินใจแบบนี้ครับ
พร้อมระบุได้ว่าหลังจากนี้จะตั้งใจผลักดันตามคำสั่งเสียของบิดาที่ทิ้งไว้ในจดหมาย
ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้จะรวบรวมข้อมูลกับเรื่องของการก่อสร้างระบบการขนส่งมวลชน
บีดาพยายามผลักดันที่คณะทำงานออโตบาน
ดำเนินการเผยแพร่ในสื่อมวลชนที่วัดเทพศิริน
ส่วนเรื่องของการชนสูตรศพเนี่ยไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดพร้อมปฏิเสธความเห็นกรณีรปภประจำห้างดังกล่าว

เพราะว่าคือหลังจากที่เป็นข่าวเป็นข่าวมันมีภาพออกมา
รบพอเอาเอาคล้ายแบบผ้าดำถุงดำอะนะ
หอบร่างออกมาจากห้างแล้วก็เอาใส่รถกระบาดแล้วก็ขับออกไปเลย
คือมันเหมือนเป็นการปฏิบัติที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
เรื่องนี้เนี่ยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาพูดด้วยนะคะ
จะบอกว่าท่านมาพูดว่าอย่างไร
ส่วนพลตำรวจตรีภัยบูลมรพฤกวัน
สัญญาบัตรหกโรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งเป็นแพทย์ที่คอยดูแลแล้วก็ประสานงานการรักษาให้

เจ้าหน้าที่ประจำสถาบันนิติเวชวิทยา

เพื่อขอรับเอกสารการชนะสูตรพลิกศพ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายร่าง
มาทำการผ่าชนะสูตรพลิกศพ
คือยืนยันสาเหตุการเสียชีวิต
สำหรับกำหนดการชาปนกิจศพ

จะมีพิธีรดน้ำศพที่สารากลางน้ำ

แล้วก็จะมีการสวดอภิษฐรรมศพ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ห้ามีนาคม
เวลา สิบเก้า นาฬิกาก็คือ หนึ่งทุ่มตรง

แล้วก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ

พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ

เบื้องต้นจากการตรวจสอบการเสียชีวิต
พบว่าเป็นการตายแบบผิดธรรมชาติ

ทั้งผลพิสูจน์จากสถาบันนิติ
โรงพยาบาลตำรวจพยานแวดล้อมต่าง
เพื่อนำมาสรุปสำนวนชนสูตรพลิกศพภายใน สามสิบ วันค่ะ
ก็มีคลิปออกมาให้ได้ชมกันในโซเชียลเยอะเหมือนกัน

เพราะว่าทางครอบครัวเองก็คงจะรู้สึกสะเทือนใจ

ขณะที่สาเหตุของการเสียชีวิตญาติเองก็ไม่ได้ประสานมา

แต่ว่าจากการตรวจสอบคลิปวิดีโอคาดว่าเกิดจากการฆ่าตัวตาย
ส่วนประเด็นการเขียนจดหมายสั่งลาถือเป็นเรื่องส่วนตัว
จะไม่นำมาประกอบกับสำนวนการสอบสวน
สำหรับประเด็นการเคลื่อนย้ายศพของพลตำรวจเอกสร่างในโลกโซเชียล
ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าภาพนี้มันเหมาะสมหรือเปล่า
อย่างไรทำไมเอาทำออกมาแบบนี้ทำไมใส่รถกระบะออกไป
ทางด้านของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่า

เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเป็นบุคคลแรกที่เข้าไปถึงที่เกิดเหตุ
ส่วนจะมีความเหมาะสมตามที่ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์หรือไม่
แต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยควรได้รับการฝึกฝนในการประถมพยาบาล
เพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในกรณีการเกิดเหตุลักษณะแบบนี้
หลายคนเข้าไปเม้นต์ในโซเชียลในภาพที่มีการเผยแพร่

ทำแบบนี้มันเข้าข่ายซ่อนเร้นอำพลางศพหรือเปล่า

เรื่องของการเคลื่อนย้ายทำไมต้องทำแบบนี้
เข้าใจว่าไม่อยากให้คนในห้างตกออกตกใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อันนี้คือคำชี้แจงจากฝากฝั่งรอปภ
แต่ว่าจริงแล้วก็มีการถามกลับไปว่าแบบนี้เหมาะสมหรือไม่
ต้องติดตามกันต่อให้ทางตำรวจเขาตรวจสอบด้วยนะครับ
ว่าการปฏิบัติหน้าที่นั้นเป็นอย่างไรด้วย